ปัญหาที่พบภายในสสสนั้นมีอยู่หลายเรื่องนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้งบประมาณไม่ตรงตามวัตถุประสงค์
รวมทั้งมีการทุจริตไม่โปร่งใสค่ะ
เราจะย้อนไปดูนะคะเรื่องของที่มาในการตั้งองค์กรนี้ขึ้นมา
รวมทั้งโครงสร้างในการบริหารงานว่าเป็นอย่างไร

สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเป็นหน่วยงานของรัฐที่ไม่ใช่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ
มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกองทุน จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ พุทธศักราช สองพัน
โดยมีหน้าที่ริเริ่ม ผลักดัน กระตุ้น สนับสนุนการร่วมกับหน่วยงานต่างๆในสังคม
ขับเคลื่อนกระบวนการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีครบสี่ด้าน
กาย จิต ปัญญาสังคม โดยมีเป้าหมายในการลดอัตราการเจ็บป่วย และการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของคนไทย
โครงการสร้างสรรค์โอกาสและนวัตกรรม เพื่อเปิดโอกาสให้พื้นที่กับทุกคนในการสร้างนวัตกรรม หรือไม่เกินร้อยละสิบ
นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปประธานสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนากล่าวว่า
นี่การเกิดสสสเนี่ยก็ ก็เป็น เป็นการเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาว่าระบบสุขภาพ
หรือระบบสาธารณสุขเนี่ย ไม่สามารถบางเรื่องเนี่ยไม่สามารถบางเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนี่ยนะฮะ

มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไหมเนี่ยไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมทุกอย่าง
แต่ตัวบุคคลก็ตามเปลี่ยนตัวคนไป
บางส่วนก็เปลี่ยนไปตามตำแหน่งหน้าที่
บางส่วนก็เปลี่ยนไปตามวาระสามปี
ทั้งนี้สสสได้กำหนดวางแผนการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพ
สู่สังคมสุขภาวะทั้งหมด สิบห้า แผนงาน
เช่น แผนควบคุมยาสูบ แผนการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสิ่งเสพติด
ภายใต้โครงสร้างองค์กรด้านนโยบายและการกำกับดูแลสองส่วนคือ หนึ่ง
คณะกรรมการบริหารแผนมีบทบาทในการพัฒนาแผนกำกับดูแลให้การดำเนินงานตามแผนแต่ละด้านที่รับผิดชอบให้บรรลุเป้าหมาย
อนุกรรมการเฉพาะด้าน ได้แก่
คณะอนุกรรมการกำกับดูแลการตรวจสอบภายใน
คณะอนุกรรมการที่ปรึกษาสำนักงานกองทุน
คณะอนุกรรมการนโยบายทางการเงิน
คณะอนุกรรมการบริหารความเสี่ยง
คณะอนุกรรมการสารสนเทศ
และคณะอนุกรรมการพัฒนาบุคลากร